บรรยากาศในบ้านเราครับสำหรับการผ่อนปลนในระยะที่สามเมื่อวานเป็นวันแรกนะครับ
เห็นหลายคนมีการโพสต์ภาพในการลงมาเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานครับ
กันเมื่อวานนี้ครับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
อนุญาตให้กิจการสนามกีฬารวมถึงสนามฟุตบอลสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้
แต่ยังไม่สามารถจัดการแข่งขันได้
ฝึกฟุตบอลของนายสมบัติลีกำเนิดไทยที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนำเสนอนโยบายการฝึกซ้อมฟุตบอล
ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
สมบัติก็บอกนะครับว่าได้จัดทำมาตรการตามคำแนะนำของทางสบคทุกประการ
เริ่มจากมีการตรวจวัดไข้ของนักกีฬาก่อนจะเข้าฝึกซ้อม
มีการเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้กับผู้ฝึกซ้อมล้างมือก่อนลงสนาม
แล้วก็โค้ชนักกีฬาต้องสวมเฟสชิลตลอดการซ้อม
รวมถึงกำหนดนะครับกำหนดจุดให้นักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยยืนห่างกันน้อยหนึ่งเมตร
จากนี้ก็ยังมีมาตรการเข้มงวดตั้งแต่การรับสมัคร
เช่นการสอบประวัติย้อนหลังการตรวจสุขภาพนักกีฬาก่อนจะได้เข้าอาคาเดมี่
แล้วก็ในช่วงนี้ครับแม้จะยังไม่สามารถจัดการแข่งขันได้
แต่นักบอลก็จะได้เรียนรู้ทักษะเหมือนปกติเลยครับ
เราจะมีเฟสชิลกันด้วย นะครับเพื่อให้ ทุกอย่างมันปลอดภัยมากขึ้น
ทำให้ผู้ปกครองมั่นใจในการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ที่จะเปิดสอนให้มันมีความปลอดภัยสะอาดขึ้นนะครับ
แล้วมันก็สามารถที่จะป้องกันโรคอื่นได้ด้วย
ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดนะครับ
ผมคิดว่ามันก็เป็น นิมิตหมายดีที่จะสร้างยกระดับมาตรฐานของ Academy ทั่วประเทศเนี่ย
ให้มันมีความสะอาดมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้น
ต่อไปการแพร่ระบาดของโรคชนิดอื่นเราก็จะป้องกันได้ด้วยนะครับ
คุณสมบัติยังบอกอีกนะครับว่าช่วงนี้แม้ว่าจะฝึกซ้อมลักษณะในการสร้างสัมพันธ์ระหว่างทีม

ส่วนตัวก็มองว่าเป็นโอกาสดีครับที่ผู้เล่นทุกคนจะสามารถลงรายละเอียดเทคนิคในรายบุคคลเพื่อปูพื้นฐานให้แน่นและกลับมาสู่ภาวะปกติ
ก็จะต่อยอดสู่ทักษะขั้นต่อไปได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยครับ
ส่วนพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่ให้ทีมบอลนั้นกลับมาฝึกซ้อมก่อนลุยศึกไทยลีกว่า
กรณีนี้ก็ต้องรอดูรัฐบาลนะครับว่าจะมีนโยบายสำหรับการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างไร
ส่วนการตรวจเชื้อนักกีฬาก่อนจะกลับมาฝึกซ้อม
เหมือนอย่างที่บูเนสซีก้าเยอรมันทำขนาดนี้
เนื่องจากว่าสมาคมไม่มีงบประมาณสนับสนุนในเรื่องนี้
แล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดและงบในการสนับสนุนลีกของไทยแล้วก็เยอรมนี

แต่หากเป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นกำหนด
ก็จะต้องหารือแนวทางในการป้องกันกันอีกครั้งหนึ่งครับ